หมดแล้ว คุณฟ้า
อ้าว
คุณช่วยมาโอ้ย ข้าวมาแล้ว วางอยู่ตรงนี้นะ

โอ้อยู่ไกลกันขนาดนั้น

เว้นระยะห่างใช่ไหม
อะไรนะแถวนั้นสัญญาณไม่ค่อยดี

เนี่ยคุณชิสาพูดแล้วดิฉันเครียดอีกแล้ว
ทำไมหาคำตอบไม่ได้
ต้องไปสงสัยอะทำไมเขาไม่โทรศัพท์
ก็บอกแบบนี้มันได้ใจกว่าไง
บางทีเขาอาจจะไม่มีเบอร์ไงไม่รู้จักกัน ก็ไม่รู้แหละ

ทำไมทำไมเออทำไมเขาไม่กดออดอะ

หากระดิ่งไหมกระดิ่งเพราะระคังโรงเรียนอย่างนี้

แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วเราได้เห็นถึงความพยายาม

ใช่ไหม เออถือตู้เย็นมาเลยนะ ตู้เย็นถือตู้เย็น
งานใจอะไรทีเดียวอย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้งเขานะ